สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากเด็กโคโดโม
มาค่ะมาอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ร้านโจโฉกันต่อ
เท่าที่แอบไปสืบเสาะข้อมูลมานั้น
ก็ทราบว่ามีซอสต้มยำสูตรพิเศษอร่อยครบรส

ซึ่งสามารถเอาไปทำได้หลากหลายเมนู
ไม่ว่าจะปรุงเป็นก๋วยเตี๋ยวจะเอาไปผัดหรือเอาไปทำน้ำยำ

แต่จะแซ่บเบอร์ไหนนั้นขอชิมหน่อยได้ไหมอะ

เป็นสูตรลับความอร่อยโดยเฉพาะของโจโฉอย่างเดียวนะครับ

ผัดโจโฉกุ้งสดนะครับ

รสชาติจัดจ้านครบทุกรสมากเลยครับ

สัมผัสแรกก็คือจะมีความ

ตามด้วยความเค็มและความหวานแล้วก็ความเผ็ดนะครับ

จริงก็ต้มยำทั่วไปอะค่ะ

น้ำพริกเผาก็ไม่ลับนะคะมีลับกว่านั้นอีก

แหมอยากจะรู้จริงเลยนะครับว่าคืออะไรนะ

เป็นเครื่องหมูตำลึงใช่ค่ะ

มีทั้งเนื้อหมูมีทั้ง เครื่องในไส้ต่าง เครื่องใน
กระพุ้งกระเพาะนะฮะลูกชิ้นไข่ต้มยางมะตูมนะครับผม

นี่เอาตัวหมูก่อนเลย

หมี่ค่ะอันนี้ก็หมักหมักข้ามคืนเลยค่ะ

อ่าทำให้หมูมันนุ่มนะใช่ส่วนสะโพกเดี๋ยวดูที่จะนุ่มจริงหรือเปล่า

ปกติเนี่ยถ้าเป็นต้มยำทั่วไป

ก็คือถ้าเส้นหมี่เนี่ยลูกค้าก็จะสั่งเยอะ
ค่ะ อันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่ความชอบ

ตัวน้ำซุปของเราเนี่ยเราต้มด้วยกระดูกอะไรครับ
จริงน้ำซุปเราเนี่ยใช้กระดูกสันหลังหมูอย่างเดียวเลยค่ะ
แล้วก็ต้มนานห้าชั่วโมงขึ้นไป
ไขสันหลังของหมูความหวานอะไรอย่างนี้ก็จะออกมากับน้ำซุป
แล้วก็ปรุงรสด้วยสูตรเฉพาะของทางร้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเราเอาความหวานจากธรรมชาติของน้ำกระดูกมันออกมา

ผสมผสานกับตัวเครื่องต้มยำที่เราใส่ลงไปเนี่ย
เมนูนี้บ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาชิมกัน
กับเส้นหมี่ผัด โจโฉกุ้งสดโจโฉกุ้งสด
จัดจ้านครบรสเหมือนกันแต่สิ่งที่ต่างคือสัมผัสมากกว่า สัมผัสแบบน้ำกับสัมผัสแบบแห้ง แต่โดยรวมแล้วรสชาติถือว่า ถูกปากคนไทยแน่นอนรสชาติจัดครบเครื่องจริงๆอือฮึ อือฮึ ค่ะ

ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวโจโฉแปดสิบห้าบาทค่ะ

ล่ะ น่าจะแพงหน่อยแหละ อันนี้ร้อยหกสิบห้าบาท ใช่เพราะกุ้งตัวใหญ่ใช่

ก็จะเป็นด้านนี้เป็นเกี้ยวปลาท่าฉลอมทอดค่ะ
เกี้ยวปลาท่าฉลอมทอดคืออะไรอะคือ
อันนี้จะเป็นเกี้ยวปลาทำจากปลาล้วนๆเลยค่ะ

อันนี้อันนี้คือเป็นเกี้ยวที่ทำจากปลาเลย

แล้วก็เนื้อมันจะเหนียวเหนียวกรุบหน่อยแน่นค่ะ

อันนี้เล้งต้มแซ่บหม้อไฟค่ะ

กับตัวเกี้ยวปลานะฮะเอามาทอด
สัมผัสมันจะไม่เหมือนกับเกี้ยวที่ทอดจากแป้งนะ

ขอชิมเล้งที่นี่หน่อยสิว่ารสชาติจะจัดจ้านขนาดไหน

ตัวนี้เล้งของเรานี่ก็ได้จากการต้มน้ำซุปนี่แหละ แล้วก็มาทำนี่เพิ่ม ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แซ่บถึงใจอืมอย่างนี้เริ่มต้นราคาเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
อ่าเกี้ยวปลาท่าฉลอมทอดอยู่ที่หกสิบห้าบาทค่ะ ห้าบาทนะครับ
ตัวนี้ก็หกสิบห้าบาทเหมือนกัน ไม่แพงค่ะ ตัวนี้เหมือนกันค่ะ อ๋อไม่แพงเลย ตัวนี้ร้อยปีล่ะ
หกสิบห้าบาทเองเหรอ โอ้ดีเลย ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เล้งต้มแซ่บหม้อไฟร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ
ทานกันได้หลายคนนะครับผมอ้าวร้านตั้งอยู่ที่ไหนจ๊ะตอนนี้คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
อยากจะมาทานแล้วจริงจริงร้านอยู่ไหนเอ่ย อันนี้ที่สาขาเบลแกนพระรามเก้านะคะ
อยู่ด้านหลังเซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะแล้วเรามีอีกสองสาขาค่ะ
แล้วก็เร็วๆนี้เราจะมีการ rebrand ครั้งใหญ่ก็คือเป็นการปรับโฉมโจโฉทั้ง สาม สาขาเลย
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก็จะเป็นต้มยำที่จัดจ้านมากขึ้น จะปรับเป็นยังไงอะ
มีต้มยำให้เลือกหลากหลายมากขึ้น อ๋อต้องลองดูแต่ตอนนี้ไปกินต้มยำของเขาก่อนก็จัดจ้านพอตัวแล้วล่ะครับผม
ร้านเปิดปิดกี่โมงครับแต่ละสาขาเนี่ย ตามเวลาห้างเลยค่ะก็เปิดสิบโมงถึงสามทุ่มนะคะ
ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ แน่นอนว่าถ้าเกิดอยู่ในห้างเนี่ยไม่มีวันปิดแน่นอน
เปิดทุกวันนะครับสามารถสะดวกที่ไหนก็ไปทานที่นั่นได้นะครับผม
วันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณโจครับ ขอบคุณค่ะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องยังไม่จบเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปทานสุดยอดราเมนตั้งตาชมได้เลย
เดินทางไปหลาย ๆ ที่พร้อม ๆ กัน แต่สมมติถ้าอยากกินในที่ที่เดียวและอร่อย ถึงสี่เมืองอะค่ะ ก็มาในที่ที่นี้เลย อืม
อืมลูกค้าก็จะหากินง่ายค่ะแล้วก็ราคาเข้าถึงได้อืม
ตามคอนเซ็ปต์ของร้าน จะมาเริ่มต้นจากทงคัตสึราเมงก่อนดีกว่านะครับ
อันนี้มาจากฟุโกกะจุดเด่นของทงคัตสึราเมงของเราอยู่ตรงไหนครับ
ตรงน้ำซุปค่ะเพราะว่าเราเคี่ยวกระดูกหมูจนเป็นสีขาวแบบนี้เลย
เส้นเหนียวนุ่มนะฮะ ใช่ค่ะ น้ำซุปก็จะมีความกลมกล่อมค่ะ
แล้วก็แบบคนญี่ปุ่นการันตีเลยว่าเหมือนมากินที่ของญี่ปุ่นเลย อืม
มาจานนี้โชยุราเมงครับผมโชยุราเมงพิเศษยังไงครับ ค่ะ
วัติมา เพราะว่าเป็นราเมงตัวแรก ๆ ของญี่ปุ่น
อันนี้ก็มีความหอมของโชยุ
ตัวนะอันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปใสทานง่ายสบายนะ
ครับผม